มีอุบัติเหตุเป็นภาพจากกล้องวงจรปิดจับภาพไว้ได้
เป็นผู้ชายวัยหกสิบสองปีที่สุพรรณบุรีค่ะ
ขี่มอเตอร์ไซค์มาดีดีแล้วปรากฏว่าเขาหักหลบลูกระนาดบนถนน
อืมแล้วก็เลยเสียหลักพุ่งชนกับประตูเหล็กของบ้านชาวบ้าน
เสียชีวิตคาที่เลยนะคะ นี่ฮะเนี่ยค่ะ โอ้โห
พุ่งชนเต็มแรงค่ะคุณผู้ชม เป็นนาทีอุบัติเหตุที่รถจักรยานยนต์คันนี้ ครับ
พุ่งเข้าชนประตูรั้วเป็นอันลอยนะคะหน้าบ้านหลังหนึ่งในตำบลอู่ทองจังหวัดสุพรรณบุรีค่ะ
ก่อนหน้านี้ร้อยตำรวจเอกธนากรแก่นพุทธารองสารวัตรสอบสวนตำรวจภูธรจังหวัดสุพรรณบุรี
ก็ได้รับแจ้งมานะคะว่ามีอุบัติเหตุจักรยานยนต์พุ่งชนประตูบ้าน
ได้รับความเสียหายและมีผู้เสียชีวิตในที่เกิดเหตุ
ไปตรวจสอบพร้อมกับหน่วยกู้ภัยจากนารายค่ะบริเวณหน้าบ้านเกิดเหตุเนี่ยนะคะ
ก็มีรถจักรยานยนต์ฮอนด้าสกูปปี้ไอสีขาวดำ
ติดแผ่นป้ายทะเบียนล้มคว่ำอยู่ติดกับประตูรั้ว
ผู้เสียชีวิตทราบชื่อก็คือนายณัฐพลสถาปนาพิทักกิจหรือว่าเสี่ยกุย
เป็นเจ้าของลานตากข้าวชื่อดังในอำเภออูทองด้วยค่ะ เสียชีวิตในลักษณะที่ยังคร่อมรถจักรยานยนต์อยู่เลยนะคะ
คือเสียชีวิตคารถเลยค่ะครับขี่คร่อมมาพุ่งเข้าชน
แล้วก็เสียชีวิตลักษณะนั้นเลยจักรยานยนต์ก็อัดติดอยู่กับประตูรั้วบ้าน
เลือดนี่ไหลนองเต็มพื้นเลยค่ะ สอบสวนทราบว่าก่อนเกิดเหตุผู้ตายไปกินข้าวต้ม
แล้วก็จะขี่รถเข้าบ้านพอถึงจุดเกิดเหตุเนี่ยเขาหักหลบเนินลูกระนาดค่ะ
แล้วรถมันก็เลยเสียหลักแล้วก็พุ่งเข้าหาประตูรั้วบ้านอย่างเต็มแรง
เขาบอกว่าประตูรั้วเนี่ยเกือบล้มนะคะก็ด้วยแรงอัดและความเร็วก็เลยทำให้เขาเสียชีวิตทันที